ที่หลายคนอยากให้เราเปิดประเทศอยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว
จะได้มีเงินไหลเข้ามาแต่ก็มีคนบางคนก็ทำให้ภาพลักษณ์เสียหายไปอีก
กับคนขับแท็กซี่ที่ไปทำร้ายนักท่องเที่ยว
คือนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาไปโบกรถแล้วไม่ยอมรับเขาก็เลยโมโหเหมือนเอาไปทุบรถนิดนึ
เอามือทุบรถทีนี้เนี่ยแท็กซี่ไม่พอใจลงมาตีหัวนักท่องเที่ยวเลือดอาบเลย
พลเมืองดีเห็นก็ต้องไปช่วยกันคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นักท่องเที่ยวบาดเจ็บเลยนะฮะ
เพราะว่าโดนท่อนเหล็กฟาดหัวไปครับภาพอาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนละเอียดทุกอย่าง
แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นจริงครับเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถที่ขับตามหลังรถแท็กซี่
เดี๋ยวจะดูนะฮะนักท่องเที่ยวเข้ามากันสองคนเดินไปโบกแท็กซี่
แท็กซี่ก็มีการเปิดกระจกลงมาพูดคุยตกลงเรื่องของราคาก่อนที่โชเฟอร์จะปฏิเสธไม่ยอมรับครับ
ทำให้นักท่องเที่ยวที่เป็นคนใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยโมโหเอามือทุบรถไปทีนึง
แล้วก็พยายามที่จะกระชากประตูรถแต่เพื่อนเนี่ยห้ามเอาไว้เสื้อขาวห้ามเอาไว้
ก่อนที่โชเฟอร์เหมือนโมโหฮะลงมาจากรถครับนี่มาแล้วฮะ
เปิดครับเปิดเอ้าจะเปิดยังไงนี่เริ่มมีการแบบต่อสู้กันแล้วหยิบแล้ว
หยิบท่อเหล็ก ตี เข้าไป นะฮะ โชเฟอร์แบบเฮ้ยมีอาวุธด้วยอะ โอ้ ย โอ้โห
เปิดท้ายอะนะฮะแล้วหยิบท่อนเหล็กออกมาจากนั้นน่ะ
ก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากันไปโชเฟอร์หัวร้อนมากครับ
แล้วเอาท่อเหล็กตีหัวนักท่องเที่ยวกันไปครับแล้วจังหวะเนี้ยกล้องจับไม่ได้แล้ว
หลุดเฟรมของกล้องหน้ารถคันนี้ไปแล้วค่ะนะฮะแต่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
ถูกทำร้ายจนร่วงลงไปนอนกับพื้นก่อนที่เพื่อนและพลเมืองดีจะช่วยกัน
ห้ามแล้วก็หามคนเจ็บออกไปก่อนนะส่วนโชเฟอร์ทำยังไง
หนีสิครับ ตีเขาแล้วหนีเลยครับ อา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งของวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะย่าน อาร์ ซี เอ อู
ย่านนี้เนี่ยนะแท็กซี่เนี่ยหายาก ค่ะ
หายากที่กดมิเตอร์ โบกกี่คันกี่คันก็ต้องเหมา
คือเวลาผับเลิกใช่ไหมจะเห็นจอดยาวเลยแต่ไม่รับคน
ไม่รับเลยไม่เพราะเขาไม่กดมิเตอร์ เขาต้องแบบ ไม่ไปสักคัน
ให้เหมาเขาสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยแต่เขาไม่กดมิเตอร์
แบบนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
นะครับทีมข่าวเราก็เลยเดินทางไปยังสอนอมักกษันนะฮะ
เป็นเจ้าของทองที่หลังทราบมาว่านายบุญรอดเจ้าของคลิปที่กล้องหน้า
เอาไปให้เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาขับแกรป
ไปรับลูกค้าตรงอาซีเอระหว่างนั้นเนี่ยเห็นเลยนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ว่าเป็นชาวจีนสองคนเรียกแท็กซี่คันนั้นแหละเขียวเหลือง
หมายเลขทะเบียนชัดเจน หนึ่งมมคควาย หกสี่ห้าสอง กรุงเทพ
แต่ไม่ทราบว่าเขามีปัญหาอะไรกันตกลงราคาไม่ได้หรืออย่างไร
จากนั้นเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามคลิปส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรง

แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าแท็กซี่เขาไม่ไปหรือยังไง
เพื่อนของเขาอีกคนนึงก็เลยนั่นแหละครับทุบรถ
ก็ตามคลิปเลยครับเขาก็ฟาด นักท่องเที่ยวต่างชาติคนนั้นไป
ครับผมแล้วก็มันก็ชุนละมุนกันอยู่พักหนึ่งก็
จนแท็กซี่เขาก็ เก็บเหล็กไว้ท้ายรถแล้วเขาก็ขับรถออกไป
ไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงนะฮะ
แล้วนี่ถึงขั้นขนาดทำร้ายร่างกายจนเขาได้รับบาดเจ็บด้วย
มันมันก็มันก็เสียภาพพจน์ของประเทศไทยด้วย
ก่อนอื่นขอบคุณพี่บุญรอดก่อน

ยังเอาคลิปมาให้ตำรวจให้เราได้เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น
แต่ล่าสุดตำรวจบอกว่าโชเฟอร์แท็กซี่หัวร้อนรายนี้

จะรับก็แต่เมื่อคุณต้องเหมาเขาเท่านั้น
แล้วถ้าสมมุติไปใกล้อโศกอย่างนี้ล่ะคะ